บางพื้นที่ของวันนี้เกือบแตะห้าสิบองศาเซลเซียสค่ะชลบุรี สี่สิบเก้าจุดแปด องศา
บางนา สี่สิบแปด องศา และภูเก็ต สี่สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสค่ะ
โมมิเตอร์วัดได้อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนฝนค่อนข้างน้อยค่ะร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ส่วนกรุงเทพมหานครอากาศร้อนถึงร้อนจัดและไม่มีฝนนะคะ
ฤดูร้อนปีนี้คุณผู้ชมจะต้องอดทนกับเรื่องของคลื่นความร้อนและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า

สวัสดีค่ะ